เรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยเอามาเตือนภัยเป็นคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะว่า
เวลาขับรถเนี่ยคืออย่าไปขับแรงขับแซงและให้มันเร็วมาก
ไม่เช่นนั้นเป็นแบบรถกระบะคันนี้ค่ะ
โอ้โห นั่นไง เฮ้ยเฮ้ย เอ้าอะไรอะ นั่นแรงแรง แรง นะจากแซง อะไร แรงจัด ไง
แล้วมีการเบิ้ลเบิ้ลคันเร่งด้วยนะ โอ้โห นี่แหละพี่เขายังพูดเลย
มันแรงมันแรงแรงแล้วตกลงไปแบบนั้นเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่ถนนเลียบคลองชลประทาน
อยู่ที่อำเภอพนัฐนิคมชนบุรีคุณผู้ชมดูแรงดิ
คือขับมาเร็วและขับมาแรงมากเจ้าของคลิปหน้ารถคันนี้
ชื่อพี่อนุสรประชามอนอายุสามสิบแปดปีบอกผมมาขับรถผ่านเส้นเลียบคลอง
ตรงนี้นี่แหละนะคะ ตรงนั้นน่ะจริงๆมันถนนมันไม่ค่อยดีด้วยนะ
เป็นหลุมเป็นบ่อก็ต้องค่อยขับไปเรื่อยเพราะต้องอะไรอะ
เดี๋ยวกลัวมันจะตกหลุมอะนะคะทีนี้เห็นรถกระบะคันนึงมาจากไหนไม่รู้
พี่อนุสรบอกขับตามหลังผมมาแต่เห็นแล้วแหละว่าเขามาเร็ว
เร่งเครื่องเบิ้ลแซงรถผมไปตอนนั้นน่ะก็โอ้โหเหมือนคล้ายๆกับเบิ้ล
แซงพี่เข้าไปแล้วพี่บอกสงสัยเขาจะไม่พอใจที่ผมขับช้าหรือเปล่า
พอผ่านรถผมไปรถคันนั้นก็เสียหลักหมุนตกคลองอย่างที่เห็นค่ะ
แล้วก็พังเขาบอกว่าโอ้โหข้างหน้าเนี่ยกระจังหน้าหลุดแล้วลงไปอยู่แบบนั้นอะ
หันมองกระจกข้างเนี่ยมองกระจกข้างแล้วว่านี่ทำไมเขาถึงไม่เบามาเลย
พอเขาไม่เบาแล้วทีนี้พอเขาจะแซงผมเหมือนแบบไม่พอใจผมขี่ช้าอะไรประมาณเนี้ยพี่เขาก็เลยกด คันเร่ง
แล้วทีเนี้ยมันเลยลื่นตรงนั้นเป็นหินกรวดเยอะเขาก็เลยตกลงไปข้างคลองและที่ผมจอดดูเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่อยากจะช่วยนะพี่
คืออยากจะช่วยแต่พอดีตรงนั้นอะมันมีคนทำงานทำถนนอยู่เขาก็โดดลงมาช่วยกันสี่ห้าคน
ผมก็เลยขี่รถไปต่อก็เลยรีบไปทำงานด้วยครับ เออพี่อนุสรณ์เขาก็พยายามอธิบายว่าเอาจริงๆเขาไม่ได้แล้งน้ำใจหรืออะไรที่ไม่ได้ช่วย
เขาขับรถผ่านไปแล้วเพราะมันมีคนงานเห็นกระโดดลงไปช่วยกันแล้ว แล้วคนที่ลงไปช่วยเนี่ยเป็นพนักงานกรมชลประทานนะคะ
ชื่อว่าคุณชนนวีบุญศรีรามอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี พี่ชนนวีเนี่ยเขาไปช่วยคนขับกระบะขึ้นมา พอเห็นจังหวะรถตกลงไปโอ้โหรีบเลยนะ
เขาบอกตัวเขากับคนขับรถแบ็คโฮที่ทำงานอยู่ตรงนั้นกระโดดน้ำลงไป ช่วยเปิดประตู เอา คนขับขึ้น มาก่อนสุดท้าย ปลอดภัยนะคะคน ขับไม่ได้รับบาด เจ็บอะไรมาก ค่ะ ตอนที่เขาพุ่ง ลงตอนนี้มีใครไปด้วยไหมก็มีผมแล้ว ก็พี่คนที่ขับแมคโคร ลงไป
แล้วเขาบอกว่าพอคนขับขึ้นมาได้ปุ๊บรถจมน้ำทันทีเลยพยายามจะช่วยกันเอารถขึ้นมาก็เอาเชือกไปมัดแล้วก็เอารถนะคะไอ้ตัวแม็คโฮเนี่ยนะคะไปเอาขึ้นมาคือใช้วิธีดึงดึงดึงดึงอย่างที่เห็นเนี่ยเนี่ย ดึงท้ายอย่างเงี้ยนะคะสุดท้ายนะก็เอาขึ้นมาได้เจ้าของรถเขาก็ไปแจ้งทางประกันแล้วก็รถสไลด์ให้มายกรถกลับไปซ่อมครับ